เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะหลายท่านอาจจะสังเกตว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะ
ถ้าดูสถานการณ์โควิดตัวเลขของวันนี้เนี่ยเกือบจะไปสองหมื่นแล้วนะคะ
ครับ หมื่นแปดกว่าแล้วค่ะคุณผู้ชมภาพเก่าๆบรรยากาศเก่าๆมันเริ่มกลับมานะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งวันนี้เนี่ย
เป็นภาพของความชุลมุนวุ่นวายแล้วชาวบ้านเองก็บอกว่าอยากจะให้เข้ามาช่วยจัดระเบียบหน่อยค่ะ
เขาไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ว่ามันมันมีความสับสนเกิดขึ้นในระหว่างการสื่อสารของหน่วยงานนะคะ
แล้วก็ทำให้คนไปออรอที่จะตรวจเป็นจำนวนมากทีเดียวค่ะ
ประชาชนที่มาค่ะทำไมไม่ต่อแถวเรียงกันเลยใครมาก่อนมาหลัง ต่อแล้วค่ะต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว ตามรายชื่อสิคะ เจ้าหน้าที่ไม่ทำให้ต้องทำกันเองค่ะ ทำกันเองตามรายชื่อสิคะ ไม่มีปัญหาเลย
ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตแล้วคือคนเหล่านี้คุณณัฐพงศ์เขาไป ไปต่อคิวเพื่อที่
แต่ว่าภาพที่เราเห็นมันย้อนความรู้สึกกลับมาแบบนี้เลยว่า

ไปหมดเลยแล้วมีการถกเถียงกันด้วย
เถียงก็คือถามขั้นตอนการเข้ารับการตรวจ
เพราะว่าบางรายเขามารอตั้งแต่ตีสามตีสี่ก็ยังไม่ได้ตรวจ

แต่ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเขาไม่มีโทรศัพท์

เรื่องนี้ค่ะถูกโพสต์ขึ้นมา
ในเพจที่ชื่อว่าโหดจังภูเก็ต
คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
ทีมงานของเราตรวจสอบไปกับทางโรงพยาบาลค่ะ
บอกว่านี่คือเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าเลย
ตรงจุดแจกบัตรคิวตรวจหาเชื้อโควิด
ก็กระทบกระทั่งกันระหว่างที่มารอตรวจนะคะ

อันนี้ก็มาที่นี่นะคะแล้วก็หยิบบัตรคิว
อีกส่วนนึงเนี่ยเขาลงชื่อจองเอาไว้
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมานำบัตรคิวมาวาง
คือมากันสองทางก็เลยมีปัญหา
คราวนี้ใครจะเข้าก่อนใครจะได้ตรวจก่อน
ไม่รู้ว่าใครได้ก่อนได้หลัง

ชิระภูเก็ตก็ได้ทำความเข้าใจ

บอกว่าเอางี้ถ้าอย่างนั้น
จากนี้ไปขอให้ใช้ระบบบัตรคิว

เพื่อที่จะไม่ให้ชาวบ้านมารอรับบริการนาน

แก้ปัญหาการรอคิวตรวจที่นานเกินไป
ถ้าตามกำลังของเขาเขาสามารถรับได้ชั่วโมงละชั่วโมงละห้าสิบคน
ก็คือรับได้วันละสี่ร้อยคนนะคะ
คือชาวบ้านบางคนวันนี้ที่มีการโวยวายขึ้นมา
บอกเขาลงชื่อไว้ตั้งแต่กลางคืน

จองคิวกันมาตั้งแต่เมื่อคืน
ได้คิวแล้วก็ต้องรอเป็นวันก่อนจะได้ตรวจเพราะฉะนั้นเขาบอกขอให้
ทางภาครัฐช่วยมาปรับปรุงระบบหน่อยค่ะตอนนี้เดือดร้อนจริงๆอันนี้คือคนที่จะตรวจนะคะว่าตัวเองมีเชื้อโควิด สิบเก้า หรือเปล่า แต่ดูสภาพแบบนี้อัน นี้คือระยะห่างไม่เหลือเลย นะคะ ครับ ฮะ